ยังไม่เห็นกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มอื่น
คือมีทั้งกลุ่มของคนที่สวมเสื้อสีเหลือง
เรื่องนี้ไปถามนายกรัฐมนตรีว่ามันร้ายแรงมากน้อยแค่ไหน
ถึงขั้นจะต้องใช้กฎหมายพิเศษไหม
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ
ก็ออกมาพูดถึงประเด็นที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ด้วย
สำหรับการปะทะกันของสองกลุ่มผู้ชุมนุม
โดยบอกว่าก็ติดตามสถานการณ์การชุมนุมจากสื่อต่าง
แล้วก็การรายงานจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงนะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่แหละ
มีการพบป่าหารือกันเพื่อหาแนวทางที่ปลอดภัยที่สุด

แล้วก็ให้ความเป็นธรรมในเรื่องของสิทธิในการชุมนุมด้วย

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขออนุญาตการอนุมัติ
แล้วก็จะต้องไม่มีการใช้ความรุนแรง
คือเมื่อวานนี้เนี่ยหลายคนก็มีการบอกกันว่า
ทำไมช่วงเช้ากลุ่มคนเสื้อเหลืองเข้าไปในรัฐสภาได้

แต่ช่วงบ่ายคณะรัศดรทำไมเข้าไปไม่ได้
เขาก็บอกกันว่าก็เพราะว่ากลุ่มเช้าเขายื่นหนังสือขออนุญาต
แต่กลุ่มบ่ายไม่ได้ขอเขาว่าอย่างนั้นนะคะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีเองยอมรับนะคะว่า
การชุมนุมเนี่ยมันมีความรุนแรงเพิ่มขึ้น
เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้มงวดการบังคับใช้กฎหมาย

เพราะว่าตำรวจเองก็พยายามแล้วนะคะ
ที่จะกระทำการด้วยความนุ่มนวลละมุนละม่อม
แต่มันก็มีการบานปลายกันเกิดขึ้น
นายกบอกว่ามีการใช้กำลังกับเจ้าหน้าที่

ก็มีบางคนหัวตรงหัวแตกไปด้วย
พอถามว่าขนาดนี้แล้วเนี่ย
นายกคิดว่าต้องประกาศใช้กฎหมายพิเศษเลยไหม
นายกบอกว่ายังไม่ใช้ยังไม่จำเป็น

มันมีผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศ

ขนาดนี้แล้วเนี่ยใครจะกล้าเข้ามาลงทุนน่ะ
ถ้ายังใช้ความรุนแรงกันอยู่แบบนี้
ความเชื่อมั่นของเราในสายตาต่างประเทศก็ลดลง
ขณะเดียวกันเราเองก็ต้องพึ่งพาอาศัยการลงทุนจากต่างชาติด้วย
ซึ่งต่างชาติเขาก็จะดูความเชื่อมั่นกับความปลอดภัยในทรัพย์สินของเขา

นายกก็เลยอยากที่จะให้ทุกคนทุกฝ่ายคำนึงถึงประเด็นนี้ด้วย
มีภาพไหม มันมีลูกอะไรสักตัวนึง อ๋อ

เป็นลูกตัวเงินตัวทองความยาวประมาณครึ่งเมตรค่ะมันนอนผึ่งแดดอยู่ระหว่างทางเชื่อมตึกสันติไมตรีกับตึกไทยคู่ฟ้า
ยกให้สัมภาษณ์เนี่ยจังหวะนายกให้สัมภาษณ์อยู่มันค่อยๆเดินเข้ามา ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ๆนายกมากขึ้นมากขึ้นลักษณะเหมือนแบบ
คุยอะไรกันอะอยากรู้ด้วย
อันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานมานะ แต่พอเห็นว่ามันเริ่มใกล้นายกขึ้นเรื่อยๆเนี่ยค่ะ

อันนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็เลยต้องไล่น้อง
ว่าหนูหนูไปอยู่ในพุ่มก่อนลูก

เออแต่ว่าหนูไปก่อนนะตอนนี้หนูไปอยู่ในพุ่มก่อนลูก
ก็ไล่เข้าไปนะแต่พอ พอขยับออกมาพอเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไล่เสร็จปุ๊บเดินออกมา
ออกมาใหม่นะเขาก็เดินออกมาเขาอยากรู้มากจริง
ต้องไล่อยู่สองครั้งสองคราค่ะสุดท้ายแล้วนะคะไล่ไม่ไปต้องยืนกันไว้เลย
กันแบบว่าอย่าออกมาอีกนะให้ไปอยู่ตรงนั้นก่อนอะไรแบบนี้
แต่พ่อแม่เขาเยอะแหละอยู่ในนั้นนะคะ หมายถึงธรรมเนียบรัฐบาลนะนะ